คุณผู้ชมครับมาดูที่สภาพอากาศในต่างจังหวัดกันบ้าง
คุณผู้ชมครับที่ขอนแก่นเนี่ยเมื่อคืนอากาศค่อนข้างหนาวครับ
แต่ว่าพอเช้ามาหมอกลงจัดนะครับ
แล้วก็ส่งผลกับการสัญจรของรถยนต์ตามท้องถนนครับ
ส่วนที่เชียงใหม่นะครับอากาศยังคงหนาวเย็นอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลให้ยอดดอยนั้นมีการเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง

มาเริ่มดูที่บนยอดดอยอินทันนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เช้าวันนี้อุณหภูมิยอดย่าติดลบหนึ่งองศาเซลเซียส
อุณหภูมิยอดดอย สอง องศาเซลเซียส
และเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือที่เรียกว่าเหมือยขาบติดต่อกันเป็นวันที่หกแล้วนะครับ
นักท่องเที่ยวก็แห่ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาววันละกว่า สองพัน คน
ส่วนในตัวเมืองเชียงใหม่ครับอุณหภูมิตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียส
ประชาชนออกกำลังกายเพื่อคลายหนาวกันแล้ว ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดนะครับกลางเมืองเชียงใหม่ตอนนี้ก็คึกคักทีเดียวนะครับ

ขณะที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเช้าวันนี้อุณหภูมิวัดได้ แปดจุดเก้า องศาเซลเซียส
นักเรียนไม่มาโรงเรียนกว่าครึ่งนะครับ
ส่วนที่มาต้องออกไปตากแดดอ่านหนังสือ
และออกกำลังกายกลางแจ้งเพื่อคลายหนาวกันครับ
ภูมิในการโรงเรียนบอกว่าวันนี้อากาศหนาวเย็นกว่าทุกวัน
ส่งผลให้เด็กนักเรียนจำนวนมากเดินฝ่าความหนาว

ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนำผ้าห่มเกือบ สามพัน ผืน

พื้นที่ตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอด
ซึ่งประสบกับภัยหนาวด้วยเช่นกันครับ
ส่วนที่จังหวัดพยาวเช้ามืดนะครับ
วันนี้ตอนเช้ามีหมอกลงจัดอากาศหนาวเย็น
อุณหภูมิลดลงเหลือ สิบสาม องศาเซลเซียส
ทำให้ผู้คนต้องพากันออกมาออกกำลังกายริมกว้านพยาวครับ

เพื่อไปจับจ่ายซื้อของในตลาดในยามเช้า
ปิดท้ายที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ
ช่วงเช้าหมอกหนาผู้สัญจรไปมาตามถนนสายต่างๆต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
โดยเฉพาะถนนเลี่ยงเมืองขอนแก่นกรสิน
แต่ว่ายังไม่ส่งผลกระทบต่อเที่ยวบินที่บินให้บริการอยู่
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็คาดการณ์ว่า
สภาพอากาศวันหยุดสุดสัปดาห์นี้กระแสลมฝั่งตะวันตกในระดับสูงจะพัดผ่านภาคเหนือ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้อีสานของเราตอนบนครับมีอากาศหนาวเย็นลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับ